คุณผู้ชมครับช่วงนี้ถ้าเกิดว่าใครมีผู้สูงอายุอยู่ในบ้าน

สถานการณ์แบบนี้มันเป็นยังไง

เพราะบางทีผู้สูงอายุเข้าใจว่าลูกหลานลำบาก

และตัวเองกลายเป็นภาระของลูกหลาน

โอ้โหช่วงนี้ลูกหลานลำบากไม่มีเงินไม่มีทอง

เพื่อให้ลูกหลานนั้นอยู่กันแบบสบายอะไรแบบนี้
ซึ่งจริงแล้วมันก็ไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะ
คือมันไม่ใช่ทางออกที่ควรจะเป็น

เหตุการณ์นี้ภาพที่เห็นอยู่ในห้องน้ำบ้านหลังหนึ่งคุณผู้ชม
อยู่ที่อำเภอสะโบดจังหวัดลบบุรีครับ
ลูกหลานร้องไห้ร้องห่มพากันเข้าไปดูโอ้นี่ศพคุณ
ตายเนี่ยเข้าไปอาบน้ำเป็นปกตินะ
เห็นว่าเอ๊ะทำไมเข้าไปครึ่งชั่วโมงไม่ออกมาสักทีลูกหลานก็เอกใจอาบ
ก็เลยไปเคาะประตูไม่มีเสียงตอบรับกลับมาสุดท้ายพังประตูเข้าไป
ภาพที่เห็นผูกคอตายไปแล้วนะครับทีนี้นักข่าวเราก็ลงพื้นที่ไป
คุณคารินกระมุดโยธินครับไปที่บ้านหลังนี้พบว่าเป็นที่จัดงานศพให้กับคุณตาด้วย
ซึ่งเป็นลูกสาวคนโตของนายดำ
บอกว่าสาเหตุที่พ่อตัดสินใจฆ่าตัวตายน่าจะเป็นเพราะว่าระยะหลังเนี่ย
มีช่วงของโควิดระบาดลูกหลานก็เลยอยู่แต่ที่บ้าน
ไม่ได้ออกไปทำงานเหมือนแต่ก่อนทำให้คุณตาเองอาจจะคิดว่าตัวเองหรือเปล่า
เป็นภาระให้กับคนในครอบครัวก็เลยตัดสินใจผูกคอตาย
เพราะไม่อยากจะทนอยู่นะฮะให้ลูกหลานนั้นลำบากในยามวิกฤตแบบนี้
ประกอบกับคุณตาเองก็เดินไม่ค่อยได้ต้องใช้ไม้เท้าแบบค้ำยันแบบสี่เท้าเลยเนี่ย
นะฮะสี่ขาเลยเนี่ยเขาว่าอย่างนั้นนะแบบเป็นแบบไม้เท้าสี่ขาเนี่ย
แบบนี้ในภาพเนี่ยนะฮะเขาบอกว่ารำคาญตัวเอง
ลูกหลานก็ได้แต่ให้กำลังใจคุณผู้ชมที่ผ่านมาก็พยายามดูแลกันมาตลอดแล้วครับ
ก่อนหน้านี้คุณตาเคยตัดเพราะว่าอยากตายอยากตายคิดสั้นมาแล้วแต่ไม่สำเร็จ
แต่ว่าครั้งนี้คุณตาเขาทำจริงนะฮะ
เหนื่อยจริงอยากตายจริงแต่แกก็ควรจะเห็นว่าว่าลูกก็ทำกินอะไรไม่ค่อยได้
เครียดมากไม่ค่อยบ่นให้แต่แกได้ยินดอกอืมก็กลัวแต่แกกลัวแต่แกเครียดนั่นแหละว่าแต่แกก็แก่แล้วแต่ก็พิการ
คมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะมีคนคิดฆ่าตัวตาย
บ่อยมากรายนี้รายที่สามของพื้นที่แล้ว
ส่วนใหญ่เกิดจากการที่คนในครอบครัวเขาบอกว่าเขาเครียด
ไม่มีงานทำและไม่มีเงินก็เลยฆ่าตัวตาย
ตอนนี้เขาบอกว่าฐานะทำงานเป็นกู้ภัย
ทุกครั้งที่ต้องไปเก็บศพลักษณะแบบนี้
ตัวเองจะบอกกับญาติและคนในครอบครัวเสมอว่า
เราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน

เพราะว่าไม่อยากจะให้คนเสียชีวิตจากความเครียดจากโควิดสิบเก้า

เป็นกำลังใจให้กับทุกคนให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะครับ